ควันหลงทัพชาบาแก้วนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ
ที่ตกรอบแรกในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า
ซึ่งโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนค่ะ
ได้อำลาตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ไปพร้อมกับมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำ
ที่ขอยุติการเป็นผู้จัดการทีมนะคะ
ล่าสุดก็มีรายงานออกมานะคะว่า
ติพงศรีทองอินค่ะอดีตดาวยิงทีมชาติไทย
อาจจะได้คุมทีมชาบาแก้วชั่วคราวนะคะ
เนื่องจากว่าเหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าเท่านั้นค่ะ
ในการเตรียมทีมสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดชลบุรีนะคะแข่งขัน สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ
ก็เลยทำให้อาเฟรดซึ่งอยู่กับทีมในฐานะโค้ชกองหน้าอยู่แล้วนะคะ
อาจจะถูกดันขึ้นมาทำหน้าที่แทนโค้ชหนึ่งค่ะ